ติดตามข่าวกันต่อช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทหารตำรวจก็มีการลงพื้นที่ไปจังหวัดนครปฐมไปกวาดล้างผู้มีอิทธิพลในพื้นที่รวมทั้งสิ่งของผิดกฎหมายครับวันนี้การวิเคราะห์ทางการเมืองรวมทั้งประเด็นสำคัญกับขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายจะอยู่
เรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลตามนโยบายของรัฐบาลรวมทั้งเรื่องของประเด็นการร่างรัฐธรรมนูญนะครับติดตามทั้งหมดจากคุณสุภาพคลี่ขจายเลยครับ ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้บอกว่า หลังการประชุมแม่น้ำห้าสายก็จะได้เห็นภาพความชัดเจนขึ้น ว่าตกลงเขาคุยกันเรื่องสวหรือเปล่าว่าที่มาจะเป็นยังไง
ปรากฏว่าตอนบ่ายๆข่าวเข้ามา อาจารย์มีชัย ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้เข้าร่วมประชุม แม่น้ำห้าสายกับเขาครับ ก็เหลืออยู่สี่สายนั่นแหละครับ
มีเหตุผลต่างๆนานาที่อาจารย์มีชัย บอกว่าไม่ได้รับเชิญมั่งอาจารย์วิษณุบอกว่า ท่านอาจารย์มีชัย กำลังประชุมคุยกันเรื่องร่างรัฐธรรมนูญอยู่ก็ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
ฉะนั้นเช้าวันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับที่พาดหัวดุกันก็มีครับ เช่น ไทยโพสต์เนี่ยพาดหัวมีชัยแข็งข้อ คอสช โดดประชุมแม่น้ำห้าสาย นี่มาดุหน่อย
แต่ว่าถ้าดูที่ไทยรัฐ ไทยรัฐเบาลงหน่อยบอกว่ามีชัยกลัวคอลหา ชิ่งหนีแม่น้ำห้าสาย

บอกเมินร่วมวงแม่น้ำห้าสายวันถูกผูกมัดเขียนร่างรัฐธรรมนูญ
สัญญาณนี้น่าติดตามครับเพราะว่า นักข่าวถามอาจารย์มีชัยเมื่อวานว่าที่ไม่เข้าร่วมประชุมก็เพราะว่ากลัวจะถูกสั่งใช่ไหม

หากจะสั่งก็สั่งได้

นี่เป็นสัญญาณจากอาจารย์มีชัย

ตามมาก็คือเรื่องที่มาของสว

พิจารณาเสร็จแล้ว

หลักการเดิมก็คือที่มาของสว
มาจากกลุ่มอาชีพสาขาต่าง

สัญญาณที่สามนักข่าวไปถาม

เป็นคนส่งสัญญาณว่า

ที่จะเป็นการเชื่อมรอยต่อ

ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน

ที่มั่นใจได้สองร้อยคน
มาจากผู้มีอำนาจปัจจุบัน
จะคัดท้ายอะไรได้เยอะเลยครับ

จากพลเอกประวิทย์อย่างเดียวนะครับ
มาเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา

จะมาคอยเป็นตัวเชื่อม

แล้วท่านก็พูดเหมือนพลเอกประวิทธิ์

หรือมาจากการแต่งตั้งนี่แหละ
ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านพูดตรงกัน
แต่ว่าพออาจารย์มีชัย

ปรากฏว่าเมื่อวานได้เห็นสัญญาณ

เรื่องนี้ให้กรรมการร่างเขาตัดสินใจ

เรื่องนี้ไม่ง่ายหรอกครับ

ในช่วงของการร่างรัฐมนูล
ที่ร่างโดยคณะที่แต่งตั้ง

ก็จะมีลักษณะอย่างหนึ่งที่เห็นชัดกัน
ก็คือว่ามีการยื้อมีการต่อรอง

บางทีก็โอ้โหบอกกันมาเต็มที่

พบกันครึ่งทางหลายเรื่องแล้วนะครับ

จะจบยังไงจบตามหลักการเดิม
ของกรรมการร่างรัฐมนูลก็คือว่า

กับจบตามความต้องการของ

ที่แสดงท่าทีออกมาก็คือว่า
ให้มาจากการสัญหาเออแล้วจะจบยังไง

เหมือนหลายเรื่องที่ผ่านมาไหม

ร่างรัฐมนูลยุคนี้

เก่าเนี่ยผู้มีอำนาจมาจากการปฏิวัติ

ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ลงมาถึงฉบับนี้
เขาล่างกันกลางแจ้งครับ

ทุกบททุกมาตราที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญ

เรียกว่าร่างกันกลางแจ้งทั้งสิ้น
ฉะนั้นที่มุบมิบมุบมิบ
ขึ้นมาแล้วเปิดพัวออกมาไม่มีหรอกครับ

มาจากการ เลือกกันเอง

เลือกตั้งอันนี้กดปุ่มได้เลย

ก็คือเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
อยากบอกนิดเดียวล่ะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก

สมัยผมวิ่งหาข่าวอยู่ตอนนั้นพลตำรวจเอกประมาณ
อดิเรกสารเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
สมัยนั้นตำรวจอยู่กับมหาทัยนะครับ
วันดีคืนดีก็สั่งปราบปรามผู้มีอิทธิพล
พักใหญ่ ช่วงที่พลเอกสิทธิ์
จิระโรธเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ก็สั่งตำรวจปราบปรามผู้มีอิทธิพล
โอ้โหตอนนั้นเอาของกลางอาวุธยุทธโทปกรณ์
เป็นคลังแสงเลยนะครับไปโชว์
ไปโชว์กันที่สนามหลวงเลย
ตั้งเต็นต์โชว์เลย เออ
ก็คล้ายกับว่าเป็นผลงานของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
แต่มีใครจะย้อนคิดไหมล่ะครับว่า
การที่ผู้มีอิทธิพลมีกันมาก
มีอาวุธยุทธโปรกรณ์เยอะแยะ
นั่นเป็นความบกพร่อง
ของการทำงานของเจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วยเพราะตอนนั้นตำรวจ
อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทย
เขาถึงคิดให้มีการปฏิรูประบบกระบวนการ
ยุติธรรมไงครับเพราะเชื่อว่า
ถ้าตำรวจเจ้าหน้าที่

ให้ผู้มีอิทธิพลมันเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ย

เราไม่ต้องจัดเทศกาลปราบผู้มีอิทธิพลกันอย่างนี้บ่อยๆ
ใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็เด็ดขาดอย่างตรงไปตรงมา
ก็ไม่มีอย่างนี้แต่ว่าอย่างที่บอกครับ
ถ้าตราบใด ผู้ว่ากินข้าวอยู่กับผู้มีอิทธิพล

ตราบใดที่ผู้การตีกอล์ฟอยู่กับผู้มีอิทธิพล

ตราบใดที่ผู้มีอิทธิพลกินข้าวกับอายการจังหวัด
เวลามีเรื่องขึ้นมาอัยการทั้งหลายก็ไม่อยากยุ่ง
ทำยังไงเราจะแก้วงจรอย่างนี้ให้ได้ล่ะครับ
ถ้าแก้วงจรอย่างนี้ได้
ข้าราชการคนที่มีอำนาจมีตำแหน่งมีหน้าที่
ไม่ไปให้ท้ายไม่ไปคบค้ากับคนเหล่านี้
คนเหล่านี้มีอิทธิพลไม่ได้หรอกครับ
ฉะนั้นทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ไม่ต้องจัดเทศกาลปราบผู้มีอิทธิพลอย่างนี้ก็ได้ครับ